สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ ข้าวใส่ไข่สด ใหม่ ให้เยอะอืม
สวัสดีคุณหนุ่มกัญ ชัยนะฮะ สวัสดีครับคุณมดดำคุณเหมียว สวัสดีค่ะ
คุณหนุ่มกัญชัยไม่หลุดไม่หลุดไม่หลุดไม่ต้องทักทุกเรื่องสิ
ก็เลยเลยไปดิ เออเอาไปเรื่องแรกในวันนี้
โควิด สิบเก้า โอ้กะอย่างแรกไม่มีการกักกันแล้วนะ
ครับ อ่าเพราะฉะนั้นก็ คือให้ เขาให้กลับบ้านนั่นแหละ ไหนเล่ามาสิ
ก่อนที่เราจะไปเราเพิ่มจำนวนก่อนไหมฮะ
วันนี้เพิ่มอีกกี่คนคุณหนุ่ม อะก็ล่าสุดนะครับมี
เพิ่มอีกหกรายด้วยกันนะครับก็มีเป็นเจ้าหน้าที่ที่สนามบินสุวรรณภูมิ
สองท่านนะครับหนึ่งในนั้นก็คือจะเป็นเจ้าหน้าที่เอ่อตมอืม
นะฮะก็คือเหมือนกับเป็นเจ้าที่ที่รับสแตมป์สแตมป์ ตมคือตรวจคนเข้าเมือง
ตรวจคนเข้าเมืองนะครับ กับศุลกากรป่ะ อ่า รักดูแลตัวเองเป็นอย่างดี
อยู่แล้วใช่ไหมคะ ถูกต้อง ใช่ครับคือเอ่อ แสดงว่าหน้ากากก็เอาไม่อยู่
ท่านตมคนนี้นะฮะเขาใส่หน้ากากอนามัยแล้วถุงมือก็ใส่ด้วยนะ
คือใส่ทุกอย่างแบบครบถ้วนหมดเลยอะไรเงี้ยแต่ว่าก็สุดท้ายก็ติด ช่วง

ช่วงส่งพาสปอร์ตนั่นแหละอาจจะเป็นช่วงที่แบบว่า

เสร็จปุ๊บนับดูนู่นนี่นั่นส่งคืนอะไรอย่างเงี้ย
แสดงว่ายังไงรู้ป่ะมันมันทำให้รู้ว่าไงรู้ไหม
ว่ามันก็มีเชื้อเดินทางมาจากเมืองนอกอยู่

แสดงเขาก็มีความเตรียมพร้อมของเขาเยอะพอสมควรนะพี่
เขาป้องกันกันเยอะพอสมควรแสดงว่าเชื้อน่ะมันเดินทางมาจริง
แน่นอนครับก็คือหลายคนก็สงสัยนะฮะว่า
โอ้โหพอลงเครื่องเสร็จปุ๊บเดินมันก็ต้องผ่าน
ตรงจุดคัดกรองที่มีการตรวจวัดอุณหภูมิ
กว่าจะเดินทางมาถึงตรงตรวจคนเข้าเมืองเนี่ยนะครับ
ก็เป็นระยะทางสักประมาณหนึ่งอยู่แล้ว
ถูกไหมฮะแล้วก็มาถึงในจุดที่ตรวจแล้ว
เขาติดจากใครแล้วคนนั้นเดินเข้ามาในเมืองแล้วด้วย
กลับไปแล้วด้วย ออกจากออกจากสุวรรณภูมิไปแล้วด้วยก่อนหน้านั้น
สัมผัสอะไรบ้างตั้งแต่นั้นจนบัดนี้นะฮะ
เพราะ ว่ากว่าที่จะทราบว่าเจ้าที่คนนั้นติดเนี่ย ต้อง

เดี๋ยวขออนุญาตไล่เป็นลายๆไป
รายแรกนะครับเป็นชายไทยอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีนะฮะ

เริ่มป่วยนะครับตั้งแต่วันที่แปดมีนาคม
ด้วยการมีไข้มีน้ำมูกปวดศีรษะ
ผลตรวจห้องปฏิบัติการสองแห่งตรงกันนะครับ

ส่วนรายที่สองครับเป็นชายไทยอายุสี่สิบปี

แต่รายที่หนึ่งและสองนั้นไม่ได้ทำงานอยู่ในจุดเดียวกันนะครับ

ด้วยการไข้ไอมีเสมหะปวดศีรษะ

ซึ่งทั้งสองรายนั้นทำงานเกี่ยวข้องกับ
ต่างชาติมีการสัมผัสสิ่งของที่ผ่านมือ

สิ่งของสัมภาระรวมถึงพาสปอร์ตด้วย

อายุยี่สิบห้าปีนะครับอาชีพเป็นพนักงานบริษัท

ไม่ทราบสาเหตุตรวจพบเชื้อโควิด

ไปสถานที่ท่องเที่ยวแต่ไม่มีประวัติ

รายที่สี่ครับเป็นหญิงไทยอายุยี่สิบเอ็ดปี

ไปพบเชื้อโควิด สิบเก้า แล้วก็
ส่งตัวมายังโรงพยาบาลนพรัชราชธานี

อายุสี่สิบปีครับกลับมาจากญี่ปุ่นวันที่

กระทั่งต่อมาพบว่ามีเชื้อ

ปีเป็นเจ้าของร้านอาหารชื่อดัง

เริ่มป่วยเมื่อวันที่หกมีนาคมด้วยการไข้
ไอปวดเมื่อยตามตัวเข้ารับ
การตรวจนะครับที่โรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่ง

ขณะนี้รักษาที่สถาบันบำราศนราดูร

พี่อย่างที่บอกว่ามันทุกอย่างจะจบ
กราฟเราเพิ่งเริ่มแค่นี้ ถ้าสมมุติ
ตัว J ปุ๊บใช่ไหมล่ะแล้วลงเป็นตัว S นั่นคือ
ถ้าเอาจริงเขาบอกว่าถ้าสมมุติยังมาตรการอย่างนี้ต่อไปเนี่ย
โอกาสที่คนครึ่งประเทศจะติดก็มี
แต่วันนี้สิ่งที่หลายคนเนี่ยกลัวกันมากที่สุดนะฮะ

คือเอาล่ะหลังจากที่ตอนแรกเขาจะต้องกักกันสิบสี่วัน
คือไม่ว่าจะเป็นผู้ที่แบบว่ากลับมาจากแรงงานจากประเทศเกาหลี
หรือจะแบบว่าผู้ที่เดินทางท่องเที่ยวหรืออะไรก็แล้วแต่จากประเทศกลุ่มเสี่ยงเนี่ย
เขามีการกักตัวกันแต่โอเคละด้วยสื่อโซเชียลมีการแชร์ว่า
สถานที่เราไม่ได้เตรียมพร้อมประเทศจีนเขาทำการเตรียมพร้อมดีมากเห็นไหมอืม
เขาคือต้องยอมรับว่าเขาสิบเอ็ดวันเขาสร้างได้เลยถูกต้องไหมล่ะ อืม
แต่ประเทศไทยเราไม่ได้เตรียมพร้อมขนาดที่ว่าที่จะจะรับคนเป็นจำนวนมาก
เพราะฉะนั้นณวันนี้อย่างที่นายกเขาก็มีการประกาศกันไปอย่างค่อย
จะชัดเจนพอสมควรนะฮะว่าให้กลับบ้านได้

ไม่ใช่ใต้จิตสำนึก จิตสำนึกอะว่าคุณจะต้องแบบ
สามัญสำนึกเลย ต้องลึกเลย สามัญ บางคน

ไม่จริงไงก็ไปหมูกระทะกันเนี่ยใช่ป่ะล่ะ

ก็มีการรายงานกันขึ้นมาเป็นระยะระยะนะฮะ

นี่คือกลับหมดเลยเหรอวะกี่คนอะ พี่เขาก็กลัวตาย
ฮะนะก็คือมัน มัน ไปไหนบ้างอะ

มีการแพร่เชื้อว่าทางเมืองจีนเขาก็ยอมเปิดเผยแล้วนะฮะ

มันสามารถเขาบอกมันแยกเชื้อโควิดสิบเก้า

เพราะฉะนั้นอีกหน่อยแม้กระทั่งสุขา
ห้องน้ำสาธารณะหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย

เพราะว่าเริ่มมีการวิจัยออกมาแล้วว่ามันแพร่เชื้อผ่านทางอุจจาระได้เหมือนกัน
อุจจาระที่ตกค้างในห้องน้ำสาธารณะแล้วมาโดนเรา
ถูกเพราะฉะนั้น มันก็เป็นหน้าที่ของเราหรือเปล่า
ที่จะต้องพกแอลกอฮอล์หรืออะไรเพื่อเพื่อความปลอดภัย

แห่งสถาบันโรคติดเชื้อสิงคโปร์เนี่ย

เขาแสดงให้เห็นว่ายังไงรู้ไหมฮะมีการปนเปื้อนของเชื้อ ภายในห้องน้ำฮะ
ของผู้ป่วยหนึ่งรายโดยตรวจตรวจตรวจพบนะฮะสารพันธุกรรมของเชื้อที่โถส้วม
แล้วก็อ่างล้างมือแล้วก็มือจับประตูนะ
เพราะฉะนั้นณวันนี้ทางสิงคโปร์เขามีการค่อนข้างจะยืนยันอย่างชัดเจน
มีการยืนยันอย่างชัดเจนว่าผู้ป่วยรายนี้มีอาการติดมาจาก ทางเอ่อทางอุจจาระทางระบบขับถ่ายเนี่ยนะฮะ
แล้วก็มีกลไกการเอาเข้าสู่เซลล์เมื่อเชื้อไวรัสเนี่ยเหมือนเวลาเปิดประตูด้วยลูกกุญแจร่างกายของเราก็จะจะมีแม่กุญแจตัวรับอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ซึ่งนอกจากจะพบเซลล์ปอดแล้วยังพบที่หลอดอาหารส่วนบนลำไส้ส่วนปลายลำไส้ใหญ่
จึงเป็นคำอธิบายที่ว่าทำไมผู้ติดเชื้อเนี่ยเห็นไหม
เมื่อก่อนเราจะคิดว่าจากระบบการหายใจอย่างเดียวถูกต้องไหมฮะ
เพราะฉะนั้นอันนี้มันก็เป็นทฤษฎีใหม่เหมือนกัน
ว่ามันไม่ใช่เฉพาะการหายใจไม่ใช่เฉพาะการที่แบบว่าเราไอจาม
ไม่ใช่เฉพาะการพูดคุยวันนี้ห้องน้ำเอง
แต่ประเทศไทยเรายังโชคดีฮะที่ห้องน้ำหรือเฉพาะในกรุงเทพ

คือจริงแล้วในห้องน้ำหรืออะไรมันก็ไม่ปลอดภัยหมดหรอกในวันนี้
เพราะว่าต่อให้คุณจะมันไม่ได้ปัญหาไม่ได้อยู่ที่ว่ามันไปพบในอุจจาระ
ปัญหาอยู่ที่ว่าคนที่ป่วยเนี่ยเวลาที่ไอจามเนี่ย
บางทีพวกละอองฝอยต่างๆเนี่ยมันจะตกไปติดกับพวก วัตถุหรือวัสดุต่าง
นานาไม่ว่าจะเป็นกำแพงมือจับประตูหรือเป็นปุ่มลิฟต์
ถ้าเกิดว่าไอแล้วเอามือไปจับมันอะไรอย่างเงี้ย

ในห้องน้ำเองก๊อกล้างหน้าไปเปิดคนที่ไอแล้วเป็นไปจับไว้
คุณก็ติดได้เหมือนกันเพราะแน่นอนเชื้อมันอยู่ตรงนั้นเนี่ย
วันถึงเก้าวัน อ่ามันมันก็มีโอกาสเสี่ยงสูงมาก
อย่างที่พี่หนุ่มบอกไปวันนี้ตมติดไปแล้วสองคน
ก็มีการทั้งที่เขาบอกว่าเขาป้องกันค่อนข้างจะสูงเหมือนกันนะ

หน้ากากก็พร้อมถุงมือก็พร้อมก็ยังไม่รอด
ก็ยังไม่รอดเอาตรงนะวันนี้คือเป็นอีกสิ่งหนึ่ง
อะรัฐมนตรีของประเทศอังกฤษ ก็ติดเป็น

รัฐมนตรีช่วยฮะรัฐมนตรีช่วยสาธารณสุขของอังกฤษ
ก็ติดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เจ้าของ ทีมน็อตอะไรนะ

นั่นก็ติดไปที่เรียบร้อยแล้วคือแต่ละคนวันนี้
เพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็มีโอกาส ฮะ
มันก็มีโอกาสติดติดเชื้อ ได้หมด เหมือนกันพี่อาจารย์ข้างหลังไม่ได้
หรือว่าน้ำลายหรืออะไรแล้วก็คือ
ไม่รู้แล้วอะ ติดได้ทุกที่ติดได้ ทุกอย่าง ป้องกันอืม คือคืออย่าง

คือเขาเขาโชว์ให้เห็นเลยว่าตัวเขาเองเนี่ย
ในช่วงที่ผ่านมาเดือนกุมภาพันธ์
เขากลับมาจากสิงคโปร์เมื่อวันที่สองกุมภา
ไหมฮะทีเนี้ยสองกุมภาถ้าไล่ไทม์ไลน์ลงไปใช่ไหมฮะถ้าเกิดสิบสี่วันมันจะไปตก
อยู่ที่สิบหกกุมภา ถูกไหม ถ้าเกิดว่าไล่ไปเป็นยี่สิบสี่วัน อ่า เขาก็ยังไม่เป็นไร

เขาเกิดวันที่แปด มีนา

จากสองกุมภาแสดงถ้าเกิดคุณไปเริ่มติดมาเนี่ย
ก็คืออาจจะเป็นประมาณแบบ หนึ่งหรือสามสิบเอ็ด สามสิบมกราอะไรก็แล้วแต่
ถ้าระยะมันมาถึงแปดมีนาจนกระทั่งมีรอยโรคเกิดขึ้น
คือมีอาการเกิดขึ้นเนี่ยมันแทบจะต้องแทงบัญชีศูนย์เลยว่าเขาไปติดมาจากสิงคโปร์
แสดงว่ามันเกิดคนไทยสู่คนไทยด้วยกัน แสดงว่าเขาเนี่ยเขาเป็นคนสิงคโปร์
แต่เขาแสดงว่าเขาติดติดคนในเมืองไทยเนี่ยแหละ เพราะฉะนั้นเขาติดในเมืองไทยเนี่ยสิบสี่วันย้อนไปหรือเจ็ดวันย้อนไป ใช่
เพราะว่าปกติแล้วเนี่ยส่วนมากเลยไอ้โรคนี้มันจะออกมาเนี่ยประมาณเจ็ดวัน
ถึงสิบสี่ สิบสี่เนี่ยเป็นตัวเลขที่น้อยที่ไปเจอว่าสิบสี่วันเจอ แต่เจ็ดวันเนี่ยส่วนใหญ่แล้ว
สมมุติวันนี้คุณติดวันนี้อีกเจ็ดวันมันถึงจะมีไข้มีน้ำมูกป่วย
แต่ก็มีส่วนน้อยที่จะไปออกสิบสี่แล้วก็มีน้อยมากไปออกยี่สิบสี่ พี่นึกออกไหม

เนี่ยครับก็คือวันที่สองกุมภา
ที่เขาลงไว้ในข้อมูลของเขาเลย
นะฮะทีนี้ถ้าย้อนกลับไปจนสองกุมภา
จากวันที่แปดที่เขารู้สึกมีอาการเนี่ย

ไม่น่าจะเป็นไปได้ เขาต้องติดคนที่อยู่ในไทยเนี่ยแหละ อืม
แล้วคนที่เอาไปติดเขาเนี่ย คือใคร แล้วเขาไปเดินอยู่ตรงไหน เดือนกว่า ด้วย
ถูกตอนนี้มันยังไม่เจอเลยพี่รู้ไหมว่า
โอเคความหวังของทั้งประเทศ ความหวังของทั้งโลก ปกติ
หมายถึงไม่ใช่ทั้งประเทศด้วยนะตอนนี้ความหวังของทั้งโลกอยู่ที่ประเทศจีน
แล้วก็ประเทศจีนเขาก็มีข่าวออกมาแล้วเหมือนกันว่าประมาณสักเมษายนอาจจะได้วัคซีน
สักเมษายนอันนั้นคือเร็วที่สุดแต่ในขณะเดียวกัน
เราต้องยอมรับประเทศจีนเป็นประเทศที่ชนะต่อโควิดแล้ว
วันนี้ถ้าสมมุติเราเดินทางไปประเทศจีนเราต้องโดนกักตัวนะฮะ
เราเนี่ยแหละคนไทยถ้าสมมุติคุณจะต้องมีการไปติดต่อไปฮ่องกงไป
ไม่ว่าจะเป็นจีนฮ่องกงมาเกาะยกเลิกไฟล์ทั้งหมด
แต่ในขณะเดียวกันเขาบอกว่าวันนี้สถิติทั้งหมด
หรืออะไรก็แล้วแต่แต่ให้ดูจากนักวิทยาศาสตร์จีน
ซึ่งตอนแรกเนี่ยหมอไทยหรือสิ่งที่คนไทยบอกว่า
ให้อยู่ห่างกันเนี่ยระยะอย่าอย่าสองเมตรสองเมตร
คุณรู้ไหมคนจีนนักวิทยาศาสตร์จีนเขาบอกว่า
ไวรัสโควิดเนี่ยแพร่ไกลได้ สี่จุดห้า เมตรนะครับ

อย่างคนไทยบางคนบอกห้านาทีสิบนาทีแต่อันนี้เราก็ไม่รู้ว่า

มันจะไม่ลอยอยู่ในในอากาศนะฮะไอ้เจ้าตัวเนี้ย

ทางอาจารย์หลาย ๆ ท่านมาเนี่ยนะ ตกไปอยู่บนพื้นอะไรนี่แหละ

ไม่ใช่ไม่ได้ไม่ได้ลอยอะไรแบบนั้น

มันเป็นไอ้ตัวแอร์ตัวนี้ที่มันแบบมันลอยได้

พูดจากชั้นสองเนี่ยขึ้นไปชั้นสามเขาบอกอย่างนี้มันลอยขึ้นไป

ใช่ก็คือเป็นหนึ่งในตระกูลโคโรนาเหมือนกัน
ระหว่างนี้เราก็เผลอเกานู่นนี่นั่นเนี่ยเนี่ย

อันตรายมากเพราะฉะนั้นคือสิ่งที่จะช่วยเหลือคุณได้คือคุณต้องล้างมือบ่อย
แล้วล้างต้องล้างด้วยน้ำสบู่เพราะว่าเกาะข้างนอกของเจ้าโควิด สิบเก้า เนี่ยมันเป็นไขมัน
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดล้างน้ำเปล่าเนี่ยแน่นอนมันมันไม่ได้ฆ่ามันมันก็อาจจะหลุดไป
แต่มันก็อาจจะไปติดคนอื่นได้อีกแต่ทีนี้วิธีการที่ดีที่สุดคือต้องล้างน้ำสบู่
อันนี้คือตายแต่ถ้าเกิดว่าเอาร้อยเปอร์เซ็นต์คือตั้งแต่แอลกอฮอล์ตั้งแต่หกสิบจนถึงเจ็ดสิบขึ้นไปเนี่ยตาย ตาย
แต่ถ้าเกิดต่ำกว่านั้นมันอาจจะมีคนที่เอามาหลอกขายนะฮะเอาแอลกอฮอล์เข้มข้นเนี่ยไปผสมกับน้ำแล้วมาขายเราอย่างเงี้ย

แล้วมาบอกเราว่าเจ็ดสิบ อ่านะฮะคือน้ำสบู่อันนี้ดีสุด
ยังไงก็แล้วแต่เรื่องโควิดก็ยังเป็นเรื่องที่เราจะต้องนำมาพูดกันใช้เวลาต่อวันเนี่ยเยอะพอสมควรนะฮะ
เพราะฉะนั้นวันนี้อย่างที่บอกว่านายกเขาก็บอกว่าให้กลับไปดูแลตัวเองกันแล้ว
ขอเถอะฮะอย่างอันนี้ถ้าสมมุติเขาติดมาจากเมืองไทยจริง ดูสิคนที่ออซีซั่นใช่ไหมพี่หนุ่ม
สองกุมภาสองมีนาต้องรู้เรื่องแล้ว ใช่ไหมสามสิบวัน ใช่
ก่อนสองมีนาไงก็ต้องรู้พี่ต้องรู้คืออย่างน้อยอาจกลับมาสอง
เต็มที่นะ สิบหกเนี่ยต้องรู้ แล้ว ฟักตัวเต็มที่คือ อ่า
นี่ไง ปวดเมื่อยนู่นนี่นั่น ถูกป่ะสิบหกกุมภาต้องรู้แล้ว
แต่นี่คือเขาไม่มีอาการนะไม่เป็นอะไรเลย นี่มันเดือนเท่าไหร่เนี่ยเดือน
อันนี้คือเนี่ยเขาเขาทิ้งไว้อย่างนี้เนี่ยที่เขาส่งเอาไว้เนี่ยเขาวางไว้เนี่ยนะฮะ
เป็นเป็นที่เขามีส่งจดหมายเวียน
อะ งั้นมาดูเรื่องหน้ากากหน่อยนะคะที่กองบังคับการปราบปรามการกระทำผิดเกี่ยวกับผู้คุ้มครองผู้บริโภคเนี่ย
พลตำรวจตรีณัฐศักดิ์ชวนาสายผู้บังคับการปราบปรามการกระทำผิดเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภค
ก็แถลงข่าวว่าจับกลุ่มในวัชรพงศ์หรือโหน่งโยกาศอายุยี่สิบเจ็ดปี
ครับ เป็นผู้ต้องหาตามหมายจับข้อโกงฉ้อโกงประชาชนขายของแพงเนี่ยนะเอาแบบเอาแบบ
ภาษาเรานะ นำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์เป็นเท็จแล้วก็ขายของแพงต่ำไปกับสูงไป อืม
ท่านก็บอกว่าได้ตะเวนจับกลุ่มผู้ที่ขายหน้ากากอนามัยเกินราคาเนี่ย
ฟังดูไม่แพงนะสำหรับคนที่ซื้อแพงๆนะโดยเหยื่อหลงเชื่อสองร้อยคนโอนเงินไปเกือบล้านบาท แล้วเขาก็เลยขยายผล ไปถึงผู้ร่วมขบวนการ
ปรากฏว่านายคนนี้โอนเงินส่วนหนึ่งไปให้นายวัชรพงศ์ คือสองคนคนแรกวัชรวิทย์อีกคนวัชรพงศ์ก็เลยสืบสวนจนกระทั่งจำตามจับตัวได้
ปิดเพจนี้เลย นอกจากนี้เพราะว่านายวัชรพงศ์มีหมายจับคดีฉ้อโกงยักยอกทรัพย์และนำข้อมูล
เข้าอันเป็นเท็จในระบบคอมพิวเตอร์อีกสี่หมายก็เลยแจ้งข้อหาแล้วก็ฝากขังส่งไปที่ศาลอาญา
ทั้งนี้การที่ประชาชนถูกหลอกลวงในการซื้อผ้าเอ่อโทษ
หน้ากากอนามัยเกินราคาที่ว่ากรมการค้าภายในกำหนดเนี่ยนะคะ
หรือว่าได้รับของปลอมไม่ได้มาตรฐานให้แจ้งไปที่ หนึ่งหนึ่งห้าสาม
ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ส่วนนายสุนทรผู้ประกอบการโต๊ะจีน
ที่นครกาหลงโต๊ะจีนจังหวัดเพชรบูรณ์ก็บอกว่าปิดนะฮะ
ตอนนี้หมดผลกระทบหนักเลยลูกค้าที่จองไว้ล่วงหน้า
ขอยกเลิกเป็นจำนวนมากนอกจากโต๊ะจีนแล้ว รถแห่ก็กระทบหนัก
เพราะว่าหลายพื้นที่ก็ไม่จัดงานแล้วนะคะก็คืนคืน
คืนหมด คืน ส่วนแฮชแท็ก คืนหมดเลย
เพราะว่าองค์การเพศสัตว์เนี่ยประกาศขายสินค้าแล้วก็ผู้ที่
กดเข้าไปซื้อเนี่ยก็กดไปแล้วจ่ายเงินไม่ได้ระบบ
มันเกิดการอะไรขึ้นมาปรากฏว่าเขาเปลี่ยนแปลงรูปแบบสินค้า
เพื่อให้สอดคล้องกับการประกาศกระทรวงสาธารณสุข
ลกอฮอล์ปีสองพันห้าร้อยหกสิบสามก็ทีแรกจะขายแล้วปรากฏเอาแอลกอฮอล์เนี่ยไม่ใช่ อืม
ก็เลยต้องยกเลิก คำถามวันนี้คนไทย
ของประเทศไทยเนี่ยเราหายไปไหนของไทยของเราเองตอน

จะมีสิบสามโรงงานนะฮะทั่วประเทศไทย
เราจะมีสิบสามโรงงานคุณจะเชื่อไหมเดือนมกราคมเนี่ยนะครับปีสองพันห้าร้อยหกสิบสามเนี่ยประเทศไทยเราผลิตหน้ากากอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบตันนะฮะ ไม่ใช่อันนะฮะ อืม คิด เป็นชิ้น
แล้วก็กุมภาพันธ์เนี่ย เราผลิตอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบตัน สองเดือนเราผลิตอยู่ที่สามร้อยสามสิบตันถ้าคิดเป็นจำนวนชิ้นคือหนึ่งร้อยสิบห้าชิ้น กี่ชิ้นวะ
ไม่ถึงสองร้อยล้านชิ้น หนึ่งร้อยสิบห้า ชิ้น สิบห้า หนึ่งร้อยสิบห้าล้านชิ้น หนึ่งร้อยสิบห้าล้านชิ้นเพราะฉะนั้นไอ้ข่าวที่ว่ามีสองร้อยล้านชิ้นอะไรก็จะไม่จริง ห้าสิบล้าน หนึ่ง ห้าศูนย์ ร้อยร้อยห้าสิบล้าน หนึ่งร้อยสิบ ห้าล้าน อ่า โห
แต่ปรากฏว่า เขาบอกว่า ทำไมในช่วงวิกฤตที่ผ่านมาหน้ากาก Made in Thailand เนี่ยเราไปอยู่เมืองนอกกันเยอะพอสมควรก็ต้องยอมรับ
อยู่ที่จีนก็มีฮ่องกงก็มีอยู่ที่อเมริกาเราก็มีแต่ส่วนใหญ่คนไทยที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้ที่มันหนาหนาหน่อย
เราจะเห็นว่ามันจะมีภาษาเวียดนามเหรอเอาพี่ของหนูที่ซื้อเพื่อนเพื่อนหนูที่ซื้อกันก็ซื้อเวียดนามของเวียดนามมันจะหนากว่ากันสามชั้น
ผลิตได้มากกว่าเราเหรอเธอ เขาผลิตเยอะกว่าโรงงานเขาผลิตเยอะกว่าเขาผลิตเยอะกว่าอยู่แล้วเพราะค่าแรงเขาถูกกว่า
เพราะฉะนั้นมันก็เลยเป็นคำถามเหมือนกันว่าจริงแล้วเนี่ยไอ้ลายใหญ่ที่ผลิตหน้ากากอนามัยเนี่ยมันมีอยู่ไม่กี่เจ้าหรอก
เพราะฉะนั้นไอ้คำว่ามีหน้ากากสองร้อยล้านชิ้นคุณอย่าไปเชื่อถ้าในประเทศไทยจริงๆเนี่ยมกรากุมภาเนี่ยเต็มที่เลยแค่หนึ่งร้อยสิบห้าล้านชิ้น

แต่อย่างที่บอกเราก็ยังไม่มีปริมาณของว่าคำว่ากักตุลคือเท่าไ
แต่เขายังผลิตต่อเนื่องเขาไม่ได้หยุดผลิตเลยใช่ไหม?
เขาต้องยิ่งผลิตพี่เพราะรัฐบาลกระทรวงพาณิชย์เนี่ย
บอกเขาผลิตเต็มแบบเต็มอัตราเต็มแรงสูบ
แต่ปรากฏว่าคำว่ากักตุลของเขาเนี่ย
ณวันนี้มันก็ไม่มีใครให้คำตอบได้ว่า

มีกฎหมายออกมาใหม่ว่าห้ามส่งออกนอกคือเป็นสินค้าควบคุมภายในประเทศมันก็มีคำกฎหมายพวกนี้ออกมาแล้วเหมือนกันเพราะฉะนั้นนี่เป็นคำถามที่คน

ว่าจะขอปันสักห้าสิบอัน ไม่มีอยู่ประมาณห้าสิบอันอะตอนเนี้ย

บาทแต่ได้สิบแผ่นไปยืนต่อสามร้อยคิว
ใช่แล้ววันนี้แป๊บเดียวก็ไม่หมดก็หมดละ ไม่พอได้สิบ ไม่ไม่พอหรือไม่หมด
คือคนที่มารอแต่เช้าไม่ได้
ในที่สุดมันซื้อเอาจริงนะตัวเองก็ซื้อจากตามเน็ตนี่แหละ
ในที่สุดไม่มันดีของของของของเวียดนามปรากฏว่าดีคือมันหนากว่า เท่าไหร่
ห้าบาท สีน้ำเงินสิบห้าบาทพี่ เป็นสีน้ำเงินเนี่ย
แต่ว่าหน้ากากอนามัยเนี่ยบางคนพอใช้เสร็จแล้วเนี่ยต้องทิ้งนะ
แล้วเขาจะเอาไอ้แอลกอฮอล์เนี่ยมาเช็ด ไม่ได้นะฮะไม่ได้ใช่ไหม
คือพอเช็ดปุ๊บเนี่ย น้ำมันรั่วเลย ที่เคลือบเสร็จเลย
มันรั่วเลยเออมันไอ้ที่เคลือบเอาไว้เนี่ยมันน้ำมันไหลให้เห็นเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวช่วงหน้าถ้าเกิดมีเดี๋ยวมาทำให้ดู มีไหม อืม
เสียดาย หายาก มัน เสียดาย ไงเธอเสียดายใช่ ไหมไม่แต่เพื่อเพื่อประชาชนเอามาลองให้เขาดูเลย
จะได้เห็นเลยอะจริงจริง จริงเอามาดูเอาน้ำมาดิทำให้ดูเลย จริงเหรอ แอลกอฮอล์อยู่ที่ห้องอะ

ขอเล่าก่อนว่าผู้สื่อข่าวรายงานว่า

ทุกวันนี้เต้นแบบหนุ่มโยกเบา

ปรากฏว่าโอ้แองจี้เธอหล่อนเสียดายใช่ไหม

กว่ามันจะได้แต่ละชิ้นมันเสียดายจริงฉันเข้าใจ

ปรากฏว่าถูกเตะก้านคอสลบเลยฮะ
ผู้สื่อข่าวรายงานว่าญาติของนายสุปกรณ์ขอสงวนนามสกุลนะฮะ
อายุสิบเจ็ดปีเนี่ยได้นำภาพจากกล้องวงจรปิดในงานฉลองอุโบสถในวัด
นี่มาแล้วคนเจ็บเสื้อดำ งานประจำปีเนี่ย
ของวัดแห่งหนึ่งนะฮะในอำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดครับ
เข้าแจ้งความหลังจากนายสุปกรณ์เนี่ยเดินทางออกไปเต้นด้านหน้าเวทีหมอลำ

ขนาดนั้นมีกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มหนึ่งฮะพากันเต้นอยู่ก่อน
จังหวะที่นายสุภกรกำลังเต้นอยู่เบา
นะฮะชายที่สวมหมวกก็ตรงเข้ามาเตะก้านคอจนล้มลงฮะ
แล้วยังเดินเข้ามาเตะเขาที่ศีรษะ

จากนั้นผู้ก่อเหตุแล้วก็เพื่อนก็เดินออกจากหน้าเวทีไป

โดยญาติเนี่ยได้นำตัวนายสุปกรณ์ส่งที่
โรงพยาบาลสุวรรณภูมินะครับพบว่ามีบาดแผลที่ริมฝีปากต้องเย็บถึงเจ็ดเข็ม
แล้วก็แน่นอนไปเตะที่หัวเขาก็ต้องปวดศีรษะอยู่แล้ว
ขนาดนี้ยังต้องนอนพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลสุวรรณภูมินะฮะ
ผู้ก่อเหตุทั้งสองคนลอยนวลลอยนวลนะฮะ
ทางญาติสืบทราบว่าเป็นคนร้ายในตัวอำเภอสวนภูมิครับ
จึงเข้าแจ้งความซึ่งทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ย
ได้นัดสอบปากคำผู้บาดเจ็บแล้วก็พยานเพื่อให้มาให้รายละเอียด
แล้วก็จะออกหมายเรียกผู้ก่อเหตุมารับทราบข้อเก่าหา

ทางด้านนายสุริยาอายุสิบเก้าปีเนี่ย
ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนไปดูหมอลำที่อำเภอโพนทอง
เกิดจากเวทีอุบลทองนะครับ
โดยตนเนี่ยก็จอดรถจักรยานยนต์ไว้ที่ริมถนนภายในวัด
ก่อนที่จะเดินไปดูการแสดงหมอลำ
จากนั้นก็ได้เดินทางกลับมาที่รถจักรยานยนต์

ไม่ได้เกี่ยวกับ ไม่เกี่ยวคนเตะ ไม่เกี่ยว ฮะ ก็เลยเกิดก็มาเกิดเหตุ ตนจึงวอนให้ผู้ที่ก่อเหตุเนี่ยนำรถมาคืนนั่นอีกเรื่องนึงคนละเรื่องกัน ว่ายังไม่ได้ส่งค่างวด

ที่ปากนะไม่ใช่ก้านคอนะ ดูสิปากยื่นปากออกมาอย่างนี้เลยปากยาวอย่างนี้เลยตุยบวมเลย ก็เขาเตะเขาแล้วก็ไปเตะที่หัวมันอันตราย อีซ้ำอีซ้ำนั่นแหละน่าจะเข้าหน้า เอาพักกันก่อนเดี๋ยวช่วงหน้าแมวอ้วนติดกรงเหล็ก เดี๋ยวช่วงหน้าช่วงหน้าเดี๋ยวครับ ปิดต้องต้องปิดเบรกไหม อันนี้เหรอมันไม่ไม่ใช่สีเขียวๆหรอ?
อะเดี๋ยวลองเดี๋ยวลองลองดูนะครับอันนี้ก็เป็นหน้ากากอนามัย ที่เราใช้กัน ที่
ซึ่งปกติราคาสองบาทห้าสิบตอนนี้ไม่รู้ละแล้วแต่แล้วแต่ความต้องการ

นี่คืออาจารย์ออสนะอาจารย์ออสวิรชัยแกสอนผมมา
แกแกสอนว่าเออให้ดูนะอะสมมติอันนี้หน้ากากอนามัยอะเราใส่น้ำเทน้ำลงไปนะพี่เหมียวยัง
เดียวกันนะอะเราลองเอาแอลกอฮอล์เนี่ยลองพ่นนี่

มีหน้ากากอนามัยแล้วก็จะเอามาใช้ใหม่โดยการใช้คิดว่าแอลกอฮอล์เนี่ยสามารถ
พ่นแล้วมันฆ่าเชื้อได้ ผิดเลยนะเพราะสิ่งที่คุณใส่เข้าไปแล้วผ่านแอลกอฮอล์ปุ๊บ
เนี่ยนะฮะในหน้ากากอนามัยเนี่ย มีสารกันซึม
เชื้อมันผ่านเข้าไปได้เลย

สารกันซึมพวกนั้นมันถูกทำลายหมดแล้วค่ะ

นะเพราะฉะนั้น คือไม่ได้นะครับ เขาถึงบอกอืม
อย่าไปเอาเอาไปทำความสะอาดอะไรเงี้ยไม่ได้

คือไอ้สารต่างที่เขาเคลือบเอาไว้เนี่ย
มันโดนไอ้เจ้าแอลกอฮอล์เนี่ย

ไอ้พวกละอองน้ำหรือน้ำม่งน้ำมูกอะไรอย่างเงี้ย

คือที่ดีที่สุดคือใช้แบบนี้ไป

เวลาใช้ก็ใช้อย่างนี้เนี่ยนะฮะ

พอใช้เสร็จทึบถอดแล้วก็ทิ้งไป

ฉันขอป้องกันอีกชั้นหนึ่งแล้วกัน

ไอ้พวกไอ้ร้ายๆทั้งหลายจะได้ไม่เข้ามาโดนแอลกอฮอล์ฆ่าตาย

คือมันทำให้ไอสารที่เคลือบไว้เนี่ย

อันนี้ไงคือสิ่งที่มันแตกต่างจากหน้ากากผ้า
คำถามที่คำถามว่าหน้ากากผ้ากันได้จริงไหม

แต่คราวนี้มันจะกันเข้าและออกได้จริงหรือเปล่า

ก็มีผู้ใช้เฟซบุ๊กนะคะได้โพสต์ภาพ
คุณคุณอาริแกนมูล

กำลังให้การช่วยเหลือเจ้าแมวจรตัวหนึ่ง
เกิดเข้าไปติดอยู่ที่ลูกกรงเหล็กดัดของบานหน้าต่าง

มันดิ้นแล้วมันออกไม่ได้

เหตุเกิดเมื่อวันที่สิบมีนาเวลาประมาณหนึ่งทุ่ม
คือนางเป็นแมวจรในซอยที่เราอยู่
อาศัยนอนตามหลังคาระเบียงบ้านของคนในซอย
บางบ้านชอบบางบ้านก็ไม่ชอบนาง
ปกตินางจะมากินอาหารที่บ้านเราทุกวันสองเวลาเช้าเย็นโอ้ยครับครับ โอ้ยสงสารเธอ
ขนาดนั้น เมื่อเช้าเราไม่เห็นนางมา

ก็เลยตะโกนเรียกหาตั้งแต่เช้าก็ไม่มีวี่แววจนถึงมื้อเย็นก็ยังไม่มาในใจเราห่วงกลัวว่าจะเป็นอะไรไหมจะได้กินข้าวหรือยังสักพัก
พื่อนข้างบ้านมาเรียกเราให้ไปช่วยจับนางที่บ้านให้หน่อย
เรารีบไปก็เห็นนางตามรูปเนี่ยนะฮะ

นางกลัวคนเพราะสัญชาติยานของแมวจร

เราก็ถามเจ้าของบ้านว่านางเข้าไปในนั้นได้ไง
พี่เจ้าของบ้านเขาบอกว่านางเข้ามาตั้งแต่คืนวันที่เก้า
นางอยู่ในบ้านไล่ออกนางก็ไม่ออก
เช้าวันที่เก้าเจ้าของบ้านต้องไปทำงานเลย

เปิดหน้าต่างแต่พอดีมันติดเหล็กดัดค่ะ

พยายามจะช่วยแต่ช่วยไม่ได้ก็เลยต้องเรียกพี่กู้ภัยมาช่วย

สรุปพี่หนุ่มระยองติดเชื้อกันแล้วเหรอ?

แสดงว่าเดี๋ยวมันจะต้องมีประชาคนติดเชื้อเพิ่มมาถูกต้องไหมฮะ

น่าจะในระยองรู้สึกโรงงานที่เป็นข่าวอยู่

มีเหตุป้นทองที่ธนาคารธนาชาติอำเภอเมืองระยอง
ตอนนี้นะคะตอนนี้คนร้ายหนีเข้าแหลมทองระยองไปแล้วค่ะ

เพิ่มมาแหละคนติดเชื้ออาจจะเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นแล้วล่ะตอนนี้
เอ้า นี่เป็นพี่ที่เราสนิทกันอยู่แล้ว
สั่งข้าวแกงลิมูซีนรถเบ้นหรูคันละกว่าสามล้านบาท

จริงแล้วเนี่ยเขาเป็นคนขี้คิด
เสร็จแล้วยามว่างเขาก็จะขับขับรถส่งส่งไอ้ข้าวแกงของเขาเนี่ย
เพื่อที่จะหารายได้เพื่อที่จะหาเงินผ่อน

เขาเคยสอนถ้าอยากจะขับรถแพงเราก็ต้องทำงานให้หนักขึ้น
พี่เฟียสเป็นอย่างนั้นจริงจริงปรากฏว่า
ได้เผยแพร่ภาพสั่งข้าวแกงลิมูซีนรถเบ้นคันละกว่าสามล้านบาทเนี่ย
ปรับตัวมาส่งอาหารพร้อมระบุว่าข้าวแกงลิมูซีนมาแล้วจ้ะ
บริษัทรถลิมูซีนนี้ปกติปกติเนี่ยเขาจะไม่ห่วงรถเลย
ก็จะเอาวิ่งรับส่งแขกโรงแรมห้าดาวอยู่แล้วด้วย
คือเมื่อก่อนเขาก็หาเงินผ่อนรถเขาอะด้วยการเอารถคันนี้เป็นลิมูซีน
พี่นึกออกไหมแทนที่จะปล่อยให้มันอยู่เฉย
แต่วันนี้เมื่อนักท่องเที่ยวไม่ได้เข้าประเทศบ้านเราแล้ว
เขาก็เลย พลิกวิกฤตมาปรับตัวขายข้าวแกง
ซึ่งเขาเป็นคนที่ทำกับข้าวอร่อยมากอยู่แล้วอร่อยเลยแหละนะครับ
เอาลิมูซีนคันที่ว่างมาวิ่งส่งอาหาร
ยอมใจคนสู้ชีวิตจริงนอกจากนี้ยังบอกว่า
หากอยากดูเมนูอาหารก็สามารถสอบถามที่เบอร์
แปดหนึ่งเก้าหนึ่งพี่เฟียสอีกทีเบอร์พี่เฟียสเลยเหรอศูนย์เก้าเจ็ด
เช็ดฆ่าเชื้อหลังบริการมีแอลกอฮอล์ให้ผู้โดยสาร
อ่านะครับ เอาไปอีกเรื่องหนึ่งนะครับ
สวยอลังการเนรมิตใต้ถุนบ้านเป็นงานแต่งงานสวยหรูเหมือนกับโรงแรมห้าดาวนะครับ
การที่คู่รักสักคู่หนึ่งจะแต่งงานกันในเรื่องสถานที่นั้นก็ถือว่าเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่เป็นเรื่องใหญ่นะครับ
ไหนจะเรื่องงบประมาณไหนจะเรื่องของความเหมาะสมของสถานที่
เรียกได้ว่าอาจทำให้เจ้าบ่าวเจ้าสาวนั้นต้องนอนก่ายหน้าผากกันเลยทีเดียว
ได้มีการโพสต์ภาพบ้านไม้ยกพื้นสูงแบบธรรมดาธรรมดา
เป็นบ้านที่เห็นได้ตามต่างจังหวัดเนี่ยนะฮะแต่ความพีคอยู่ที่ใต้ถุนบ้านครับ
ที่มีการตกแต่งใหม่แปลงโฉมให้เป็นงานแต่งสุดหรู
พร้อมระบุว่านี่จากบ้านไม้ยกพื้นสูงแลดูธรรมดา
แต่พอจัดออกมาทุกคนร้องโอ้โหนี่มันโรงแรมหรือเปล่า
ขอบพระคุณคุณแพมคุณเตี๋ยวอำเภอทรายมูลจังหวัดยะโสธรด้วยนะครับ
ที่ให้โอกาส ไม่มีกล้อง สวยๆหรอกครับมีแต่กล้องมือถือเนี่ยแหละ ไหนขอดูกว้างๆหน่อย
เนี่ยนะฮะ พอเป็นสีขาวมันดูแบบฟุ้งฟุ้งฟรุ้งฟริ้งนะนี่ไงโอ้โห
นี่กลางแจ้งนะรอดมาคือส่วนที่อยู่ข้างนอกใต้
ไว้แบบว่าถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยดูสิมีรูปพรีเวดดงพรี
เวดดิ้งด้วย นี่ น้องมะลิกับเอ่อ
โบตอนนั้นไปญี่ปุ่นกลับมาน้องก็กักตัวตัวเอง

กักสิไม่กักไม่ได้ไม่กักเขาด่าสิเธอ
โอเค เดี๋ยวกลับมา จริง เอาละฮะ
น้องโบนะฮะน้องไม่ใช่น้องมะลิสิ หลังจากที่โบแวนด้าพาเออน้องมะลิเนี่ยลูกสาวไปตะลุยหิมะที่ฮอกไกโดเมื่อช่วงเดือนกุมภาที่ผ่านมาเนี่ย น้องมะลิ
แล้วก็เป็นตัวอย่างไม่ใช่เฉพาะเขาก็คุณธัญญงธัญญาด้วย
ก็ยอมกักตัวเองเนี่ยไม่ใช่ยอมหน้าที่นะ
ล่าสุดครับแม่โบกับน้องมะริเนี่ยได้ไปตรวจคัดกรองเชื้อโควิดสิบเก้าแล้ว
โดยโบเนี่ยได้โพสต์ภาพผลที่ทางโรงพยาบาลส่งมาให้พร้อมกับระบุว่า
ผลตรวจโควิดสิบเก้าทั้งโบและน้องมะลิออกมาแล้วนะคะ
ไม่พบเชื่อนะคะพี่จ๋า
รวมไปถึงทุก ท่านที่ไปทริปเดียวกันกับโบด้วย อืม
ตอนนี้ทุกท่านปลอดภัยสุขภาพแข็งแรงดี
ต้องขอบอกว่าในการเดินทางครั้งนี้
ทำให้หลายท่านเป็นห่วงและเกิดความไม่สบายใจ
ขอบคุณทุกคนนะคะที่ส่งกำลังใจมาให้กันและกัน
ทุกข้อความแล้วก็ทุกคนที่แนะนำตักเตือน
แล้วก็ชี้แนะด้วยถ้อยคำที่สุภาพนะ
ใหม่ดาวิกาก็กักตัวเองแล้วแต่เดี๋ยวไฮโซ
นะเธอไฮโซต้องกักไหม ไฮโซ ไฮโซไหนกัน
ไปดูแฟชั่นวีคกันเยอะเยอะแยะนะแองจี้เนาะ ต้องกัก ต้องต้องต้องกักสิ
นะฮะ คนจนคนรวยต้องจักหมดนะฮะ
ใหม่ดาวิกานางล่าสุดนี่นางก็ไปมานี่ที่อิตาลี
นางก็ไปอิตาลีมานี่นะฮะ
นางไปปุ๊บนางก็เขียนนี่นี่

ถ่าย รูปช่วยดาวิกาเลือกรูปหน่อยนะคะ อืม
คือนางก็อยู่บ้านแล้วนางก็กักตัวเองสิบสี่วัน

แต่ตอนนี้รู้สึกว่าอิตาลีก็ติดเชื้อไปหมื่นหมื่นกว่าคนแล้ว
ไม่ใช่หมื่นกว่าคนพี่แต่น่ากลัวคือว่าตาย
ยอดตายอะยอดตายร้อยหกสิบแปด มันพุ่งแบบวันเดียวร้อย ใช่วันเดียวเนี่ยนี่นี่
นี่ขึ้นมาเป็นอันดับ สองแล้ว เมื่อวานนี้ อืม
เมื่อวานนี้ เมื่อวานนี้ อืม
ก็อิหร่านก็ เป็นอันดับ สาม อิหร่านก็ชนะ
เกาหลียังไม่ค่อยโตเท่าไหร่แล้วเนาะ
เกาหลีก็ เจ็ดพัน นะฮะอันดับสี่

สองวันก่อนเยอรมันยังพันสองอยู่เลยนะตอนนี้พันห้า
ก็เนี่ยขึ้นมาในเนี่ยแฟนแฟนคลับเราเนี่ยอะไรนะ นะฮะโอเคฮะ
ก็เดี๋ยวต้องลองไปดูกันนะครับว่าจะเป็นยังไงกันต่อไป

มีการอัดคลิปเต้น นะฮะ

โฆษณาไปดูรูปกันนะฮะล่าสุดเจนี่เขาโพสต์ภาพน้องโนล่า
ถ่ายแบบกับคุณแม่ฝากผลงานหนูเร็วๆนี้ด้วยนะคะแฟนๆก็ตั้งตารอดูผลงานของน้อง
โนล่านะคะนี่ฉายแววแล้วเนอะน่ารัก ฉันอ่านแล้วก็น้องสาวของเจนนี่อะเข้ามาเข้ามา ไปถ่ายแบบเนอะ
เมนต์เมาส์ว่า แล้วหลานร้องไห้หนักเลยใช่ไหม
เพราะจำหน้าแม่ไม่ได้ตอนเป็นนางแบบ แต่งหน้า ยังไม่หรอกอ๋อเห รอ
เจนนี่เขาก็ส่งส่งรูปหัวเราะกลับไป เอ็นดูน่ารักดูสิ อืม นะฮะ เอา
พักกันก่อนเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมามีอะไรเดี๋ยวไปดูกันครับ
ครับ แบบ

ตกไม่ตกตกตื่นแตกตื่น ยังไม่ประกาศอันดับสามแน่นอนอะ ไปที่ข่าว
คุณโอ๊ตปราโมทนะฮะยินดีจากใจแพทย์นภาเปิดตัวแฟน
โกรธหนักชาวเน็ตด่าถึงพ่อแม่ ไว้เดี๋ยวไปด่าเขาทำไม
ไม่รู้เหมือนกันออกมาเปิดใจให้ฟังเป็นครั้งแรกนะฮะ
สำหรับโอ๊ตปราโมทเพราะหลังจากที่คู่จิ้นอย่างคุณแพทย์นะครับ
เปิดตัวหนุ่มรุ่นน้องหวานใจคนใหม่ไปได้ไม่นานนะครับ
ก็มีชาวเน็ตเนี่ยเข้ามาดราม่าพร้อมบอกว่าดีแล้วที่ไม่คบกับคนที่หมด
Passion เออ เออล่าสุดโอ๊ตเปิดเผยว่า อ๋อหมายถึงไม่ ที่ไม่คบโอ๊ต
เพิ่งจะทราบข่าวพร้อมกับทุกคนแล้วก็ยินดีจากใจที่เห็นอีกฝ่ายหนึ่งมีความสุขจริงๆอีกครั้ง
ส่วนเรื่องที่ถูก ชาวเน็ต ลุมด่าในโซเชียลนั้นไม่ได้น้อยใจ ใช่ ไหม
แต่โกรธมากกว่าลำพังด่าตัวเองคนเดียวเนี่ยไม่ว่านะ
แต่มีภาพไปถึงพ่อกับแม่ของตนเองด้วยซึ่งมันไม่โอเค ทำไมต้อง ถูก
มันต้องไปด่าพ่อแม่เขาด้วย เออทำไมคนเรามันก็หนักไปเนอะ
ด่ามาด่ากลับไม่โกงเออ จริง ๆอะจริงๆคนเราถูกไหมล่ะเออเออเออ
ใช่ ไม่ใช่ ด่า มาด่ากลับ ก็อย่าไปโกงเขาเถอะ ไปด่า พ่อแม่โอ๊ต ตรงไปตรง มา อืมอืม อืม อืม
หน้าเป็นลูกกระตาไปดูหน้าน้อง เนี่ยหน่อยเดมี่หน่อย
เนี่ยกำลังทำตาแป๋วกองของเล่นพร้อมแคปชั่นว่าดูตามันสิ
Area ของลูกตานะเธอสาวน้อยคนนี้ยิ่งโตยิ่งน่ารักอะ
ดูแก้มสิ นี่สีชมพูนี้สวยจัง ไอเดียมันติดลูกสาวมากเลยนะ
น่ารักจริงว่ะ เรียเรียกคนโตว่าลูกยักษ์
สีตา ไง สีลูกตากับสีผม เธอไปเยี่ยมเขามาเมื่อวาน สีอะไรสีอะไรน้ำตา
ไม่สิถ้าไปทำดังหุ้น ไม่ได้เนอะเขาชอบเลย
คลอดปุ๊บนางก็เริ่มออกมาเที่ยวเนาะนางเอามาทำงานนะนางอุ้มมาทำงาน
แล้วก็อยู่นิ่งมากคุณแม่เป็นงานอยู่นิ่ง
เออนางไม่ร้องนะ ไม่ร้องเลยเปลี่ยนชงเปลี่ยนชุดได้หมด
ถ้าเกิดเอาไปวางไว้ตุ๊กตาแบบฝรั่งน่ารักในห้างคนหยิบผิดอะ
จริงแล้วก็อยู่นิ่งนั่งนิ่งมากเลยก็ตาแป๋ว
อย่างในรูปในรูปนางฟ้าเทวดาแบบว่าจะเป็นทรงเนี้ย
น่ารัก ใช่ไหม อุ้ยตายตายตายตายตายแล้วแม่คุณเอ้ย ดูดิ

ตอนนี้ดารา ร้องไห้เลยร้องไห้เลย เดมี่ ที่ดาราทุกคนไปอุ้มนางหมดเลยเนาะ ใช่ค่ะ
ที่ไปต่อยไปต่อยมวยอะก็ไปเล่นไปเล่นกับลูกนางหมดเลย
ดาราไปนั่งเล่นลูกนางทั้งวันไอ้พลอยพลอยไปนั่งเล่นลูกนางทั้งวันเลย
คุณพลอยเชอร์มานไปไปเล่นน้องเดมี่จนได้แฟนอะ ไม่ใช่
ไม่ใช่ตอนนี้ยังไม่คลอด อันนี้มันยังไม่คลอด แองจี้ก็พูดไปเรื่อย
อันนั้นก็ไปเจอตอนยังอยู่ในท้อง

โอ้โหเชื่อว่าเป็นคนที่ยังมีแฟนคลับหนาแน่น
พี่ซีเรียมาหนูนึกว่าเด็กวัยรุ่นดาราวัยรุ่นอะ
เต็มหน้าตึกเลยจริงคนเราอะบทมันกลับมาดังได้มันกลับมาดังจริง
นี่ดูสิ ดูสิ สี่สิบ

คือรูปปัจจุบันนะคะ อะไรทำ
ทำร้ายนางไม่ได้จริงแต่นางออกกำลังกายเป็นอาชีพอยู่นะ
เจ้าตัวเนี่ยยังดูดีเสมอคุณล่าสุดคุณแอนซิเรียมโพสต์ภาพตัวเองเนี่ย

มาออกรายการลูกโตเป็น สาวลูก แต่งงาน แล้ว ลูกโตแต่งงานแล้วก็ใช่ไง

โอ้โหหน้าเนิดใช่ได้หมด

ตอนนี้แบบเต็มที่อะเต็มเลย

แต่ว่าทรงต้องดีดิไม่งั้นไม่ได้ตัวจริงนางตัวเล็กหมดเลยแองจี้ฉัน

คนที่อายคือไอเชียร์ จูกับแอนไอเชียร์อาย แอนเขาแบบเต็มที่ ล่าสุดมานะคะแถวตึกแกรมมี่นะคุณแม่ระวังตัวนะ

ไม่ใช่ all season เดี๋ยวรอ เขาป ระกาศแล้วกันว่าแน่นอนว่า
ภายในวันสองวันนี้ยอด อันนี้คิดเองมันจะเพิ่มขึ้นอย่างน่าตกใจเหมือนกันล่ะ
นะครับพรุ่งนี้เจอกันหลังเคารพทงชาตินะครับสวัสดีครับ